คุณผู้ชมคะปังไม่หยุดแล้วนะคะสำหรับธุรกิจน้ำปลาร้าของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพี่ไมค์พิรมพรนะคะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าจริงพี่ไมค์เองเนี่ยถือว่าเป็นคนแรกของวงการบันเทิงเลยนะคะ
หันไปจับธุรกิจน้ำปลาร้าแล้วประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้เนี่ยมีชื่อเสียงไปถึงต่างประเทศนะคะ
ชาวเน็ตเนี่ยเขาตั้งฉายาให้ว่าเป็นเจ้าพ่อน้ำปลาร้าร้อยล้าน
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพี่ไมค์รีบถ่อมตัวทันทีเลยว่าโอ๊ยไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ก็ยกมือไหว้น้อมรับกับตำแหน่งที่ทุกคนมอบให้ค่ะ
โอ้ย ก็ถ้าเป็นจริงก็สาธุ โอ้ยก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยครับ ใกล้ถึงแล้วเนอะ
อยครับตามไปเรื่อยครับ ที่เขาโอนมาให้เราแต่เขามันได้ เออตัวเลขประมาณ เดี๋ยวเขียนไม่ถูกครับ เขาโอนมา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรอไปถาม

คนในสังคมเมืองได้ยอมรับว่าน้ำปลาร้าเราก็สามารถที่จะมาแปรรูปทำให้สะอาด
แล้วก็ปลอดภัยในการบริโภคได้

ฉะนั้นแล้วว่าคนบริโภคปลาร้าเยอะแล้วดีใจไปด้วย

ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับก็ก็มีก็มีนิดหน่อยไม่ได้เยอะครับ โอ้โห ถือว่ากระทบน้อยนะสำหรับโควิด บางธุรกิจนี่ล้มไม่เป็นท่าเลยนะคะ แต่ใครที่คิดถึงผลงานเพลงพี่ไมค์บอกว่ายังมีให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอลุยธุรกิจน้ำปลาร้าไปก่อน ค่ะ ใช่ค่ะ